จากสวยสติ๊กเกอร์ที่ว่าเป็นรถบรรทุกอะ
มันขยายผลไปไปหลายวงการมากเลยอะ

ก็ล่าสุดก็น่าจะเป็นเรื่องของลอตเตอรี่
แผงลอตเตอรี่ที่เขาห้อยคอขายกันเนี่ย
คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยก็ยังต้องจ่ายกันเดือนละ

ดูดิอมหิตไหมอมหิตนะผมว่ารู้สึกอมหิตมากนะ
แรงงานต่างด้าว ที่ ทำอาชีพที่ว่าเขาสงวนไว้ให้คนไทยเดินไปเจอนะฮะ ก็มีการก็ก็ ก็
มีอะไรนะมีก็ก็ล่ำลือกันว่าก็ต้องมีการติดสติ๊กเกอร์
รถตู้ก็มีสติ๊กเกอร์นะครับตอนนี้ก็เลย
เคยฟังไหมฮะ ก็เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ อยากจะเปลี่ยนสีรถ
ก็เอาสติ๊กเกอร์มาติดท้ายรถไว้ก่อนแต่นี่ติดหน้ากระจกนะครับ อ่า
หลากหลายรูปแบบแต่ว่าคุณวิโรธบอกว่าสิ่งที่เน้นเลยเนี่ยคือเรื่องของรถบรรทุกใช่ไหม
คือตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของสวยทางหลวงเป็นหลักนะครับแต่ว่าก็เป็นนิมิตหมายอันดีคือ
เอาเบื้องต้นเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนเมื่อคืนนี้ผมดูข่าว
หลายสำนักก็จะบอกว่าเด้งหรือสั่งย้ายท่าน ผู้การตำรวจทางหลวงนะ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องเคลียร์กันก่อนว่าจริงแล้วเราต้องชื่นชมสปิริตท่านนะ
เพราะท่านไม่ได้ว่าถูกเด้งนะท่านขอย้ายตัวเองนะครับ
เพื่อกระบวนการการตรวจสอบสืบสวนข้อที่จริงเนี่ยจะได้ดำเนินการอย่างโปร่งใส
ซึ่งทำไมเราทำไมเราถึงต้องชื่นชมท่านผู้การเอกราช
เพราะเราหากรณีแบบนี้ได้น้อยมากในแวดวงราชการไทยนะ
ส่วนใหญ่ก็คือจะนั่งทับปัญหา แล้วก็รอให้ผู้บังคับบัญชาที่อยู่ระดับสูงไป
สั่งย้ายสั่งเด้งแต่ครั้งนี้คือท่านแสดงความบริสุทธิ์ใจเลยว่า
ตรวจได้เลยนะครับเข้ามาสืบเข้ามาสอบได้เลยนะครับ
ท่านขอย้ายตนเองคือซึ่งก็ต้องชื่นชมท่านไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ

คือเมื่อวานนี้ผมได้ข่าวมาจากทางสอบสวนกลาง

แต่เราสังเกตเห็นไหมว่าการพาดหัวข่าวหลายสำนักก็จะบอกว่าเด้งถูกไหมฮะ
แสดงว่าเราก็ไม่คุ้นกับมาตรฐานจริยธรรมแบบนี้เหมือนกัน
ซึ่งผมบอกว่าก็ต้องชื่นชมในมาตรฐานจริยธรรมของทางท่านผู้การตำรวจทางหลวงเช่นเดียวกัน
ตอนนี้ก็มีคนมารักษาราชการแทนแล้วสอบสวนกลางก็ตั้งตำรวจท่านหนึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ
ขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ สวยสติ๊กเกอร์ ว่าเออมีหรือไม่มีแบบไหนอะไรยังไง ครับ
ซึ่งตอนนี้เราเห็นการขานรับแล้วก็เห็น ระดับผู้บังคับบัญชาที่เข้ามาดูแลจัดการในเรื่องนี้
ก็อยู่ในระดับที่ไว้วางใจได้จริง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ตั้งเจรตำรวจแห่งชาติให้มาตรวจสอบ
แสดงว่าตอนนี้นะฮะก็ต้องให้ความเป็นธรรมอะไรจริงก็ต้องว่าจริง

แสดงว่าตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็น่าจะใส่ใจเรื่องนี้อย่างเต็มที่ที่สุดแล้วล่ะ
ก็ส่งตำรวจมือดีนะครับมาทั้งหมดแล้วแล้วก็ตำรวจทุกท่านที่ตอนนี้มาในการจัดการเรื่องนี้
เท่าที่ผมตรวจสอบก็เป็นนายตำรวจที่ประวัติดีทุกท่าน
ก็น่าจะหวังว่าน่าจะมีความคลี่คลายสถานการณ์ได้ในเร็ววันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง